มาดูเรื่องราวของพระที่อาจจะประพฤติปฏิบัติตนไม่เหมาะสม
แล้วก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคม
อย่างก่อนหน้านี้มีคลิปออกมา
เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าดอนจันทร์ที่ศรีสะเกด
ว่าเป็นคลิปกำลังลวนลามหญิงสาวอยู่
แล้วพอคลิปนี้มันเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลนี่นะคะ
ล่าสุดก็มีการศึกแล้วเพราะว่าถูกกดดัน
จากทั้งทางคณะสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะคือบรรยากาศในวัดป่าดอนจันทร์
ตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดค่ะ
บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะก็ค่อนข้างเงียบเหงา
ไม่มีพระลูกวัดอยู่จำพรรษา

อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยทีมข่าวลงพื้นที่นะคะ
ก็ไปตามความคืบหน้าเพราะว่ากรณีที่มีคลิปภาพ

เป็นภาพของพระครูประหลัดนรงฐานุตโร

เบื้องต้นเนี่ย หลังจากที่เรานำเสนอไป
เจ้าอาวาสก็ให้การปฏิเสธว่าไม่ใช่บุคคลในคลิปนั้นนะคะ
ด้านนายเสถียรเหล่าคนค้าผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยก็บอกถึงความคืบหน้าค่ะ

ถูกคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษปลดออกจากตำแหน่ง
แล้วก็ลาศิกขาบทแล้วตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
เดินทางออกจากวัดไปทันทีนะคะแล้วก็จะกลับมาบวชอีกไม่ได้
หลังจากนี้คณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกด
ก็จะมีการจัดหาพระที่มีความรู้มีความสามารถ
ประพฤติปฏิบัติดีเป็นที่ยอมรับของพุทธศาสนิกชน
มาเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าดอนจันทร์ต่อนะคะ
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่บางคนก็ยังมองว่าอดีตเจ้าอาวาสเนี่ย
เป็นคนดีนะตั้งใจถือศิลป์ปฏิบัติธรรม
มุ่งมั่นพัฒนาวัดแล้วก็บอกด้วยบอกว่า

รู้สึกตกใจ รู้สึกเสียใจ